อีกครอบครัวหนึ่งค่ะครอบครัวของพี่ฝนธนสุนทร

คือเมื่อวานเนี่ยพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยไปตามข่าวพี่บอลเชิญยิ้ม

แม่อยู่อุดร อยู่ในระหว่างการทำงานอยู่แล้วก็มีสายเข้ามา
สารพี่ฝนมากค่อนข้างจะอินนิดนึงนะคะ
เพราะว่าก็มีครอบครัวอยู่กับคุณแม่เหมือนกัน
คือพี่ฝนแบบยิ้มทั้งน้ำตานะคะ
อัดรายการตั้งแต่บ่ายสามจนสามทุ่ม

คุณแม่เคยป่วยคุณแม่ทองเลื่อนนะคะอายุหกสิบแปดปี
ธรรมดาปกติเลยคือเข้าโรงพยาบาลเหมือนแบบว่า
ก็โรคชราทั่วไป แบบเหมือนแบบหายใจไม่ค่อยออกนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าไปเข้าโรงพยาบาล ท้ายที่สุดก็คือปั๊มหัวใจ
สามครั้งแล้วพี่ฝนคือแบบน้องโทรมาบอกว่าแม่แบบเจ็บมาก
พี่ฝนเอาไงพี่ฝนเลยบอกว่าตัดสินใจท้ายที่สุดคือ
แม่บอกว่าแม่อยากไปแบบสบายเคยพูดเล่น
ให้ปล่อยคุณแม่ไปเถอะว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วพี่ฝนก็คือวันนี้ค่ะตอนเช้าเนี่ยบินไปอุดรเลยนะคะ
แล้วก็จะไปแต่งหน้าศพให้คุณแม่ด้วยไปฟังความรู้สึกบางช่วงบางตอนนะคะ
จากคนที่เพิ่งสูญเสียคือเมื่อหลายปีก่อนคุณพ่อก็เพิ่งเสียไป
คือตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วนะคะไปเป็นกำลังใจพี่ฝนกันแล้วก็ฟังสัมภาษณ์กันค่ะ

ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจหมดเลย
แก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติแต่ว่านี่คือคนที่เรารักมากไง
แล้วก็จากไปโดยที่เราไม่ได้

บินไปตอนเช้าแล้วก็กะว่าจะไปแต่งหน้าศพให้แม่

ใช่ค่ะแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่แม่เคยใส่มาถ่ายรายการกับเราอย่างนี้ค่ะ
เราจะเอาไปทำให้แม่สวยเป็นครั้งสุดท้าย
พูดคุยกับพี่ฝนนะคะก็คือปีนี้ใกล้วันแม่ด้วยไม่มีแม่อยู่นะคะ
แต่ว่าพี่ฝนก็คือเป็นพี่สาวคนโตก็จะตั้งสติแล้วก็ทำหน้าที่ดูแลครอบครัวต่อไปนะคะ
ก็จะสวดศพนะคะทั้งหมดสามวันค่ะแล้วก็จะเผาในวันที่ห้าสิงหาคมนะคะ
ที่วัดโพธิวรารามอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

เดี๋ยวมีนักข่าวภูมิภาคไปตามภาพมาฝากให้แฟนๆได้ติดตามชมกันอีกทีค่ะ
ก็ส่งกำลังใจกับครอบครัวของพี่ฝนธนสุนทรด้วยนะคะ